มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปกู้เงินมา
แล้วไม่มีเงินใช้แม้แต่ดอกค่ะ

คุณยายอยู่ในบ้านนะคะถูกเอากุญแจกาวอะค่ะ
หยอดกุญแจก็คือขังครอบครัวนี้ให้อยู่ในบ้าน

สายไหมต้องรอดเขาก็เลยพาคนไปช่วยนะคะ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม

ได้ไปช่วยคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปี
เป็นลูกบ้านเขตสายไหมถูกแก๊งปล่อยเงินกู้
ใช้กาวตราช้างหยอดรูกุญแจ
ขังคุณยายและครอบครัวไม่ให้ออกจากบ้านค่ะ
ก็ต้องหาเงินมาจ่ายค่าดอกเบี้ยวันละ
วันละนะคะ สองพัน บาท
หลังจากที่ลูกสาวกู้เงินมาจากเซลล์

ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สนบางเขน

พาผู้เสียหายคือนางประคองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
พร้อมด้วยนางสาวธัญพรอายุสี่สิบสี่ปี

เข้ามาอยู่ในบ้านค่ะล็อกกุญแจ
หลังจากนอนหลับตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงโซ่ดัง

แต่ระหว่างที่จะออกจากบ้าน
เพื่อไปทิ้งขยะแล้วก็ซื้อกับข้าว

เนื่องจากเห็นช่องใส่ลูกกุญแจ

คนที่มาเก็บดอกเบี้ยเงินกู้เป็นคนทำ

หลบได้หลบไปเจอเมื่อไหร่โดนแน่

ไปกู้เงินมาหนึ่งหมื่นบาทกู้ส่งเฉลี่ยวันละสองร้อยบาทต่อเดือนนะคะ
คิดเป็นร้อยละหกสิบต่อเดือนต้นไม่เคยลดเลย
แล้วลูกสาวไปกู้ตั้งแต่ช่วงหลังติดโควิดเลยค่ะช่วงสิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ไปสอบถามนางสาวธัญพรค่ะบอกว่ายอดรวมที่กู้มาหลายรายนะ
ไม่ได้กู้รายเดียวนะคะสี่หมื่นบาทส่งดอกเบี้ยประมาณวันละสองพันบาท
กู้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้จากใบปลิวและเจ้าหนี้เขาก็บอกว่า
อย่านะอย่าให้เจอหน้านะถ้าไม่มีเงินมาจ่ายดอก
เขาก็เลยกลัวมากครอบครัวนี้ไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ
นายเอกพบบอกว่าเจ้าหนี้ที่หนักที่สุดคือดอกลอยค่ะ
ที่จะต้องจ่ายร้อยละหกสิบต่อเดือนเมื่อไม่มีเงินต้น
ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยและเจ้านี้รายนี้มีการข่มขู่ด้วย
อย่างไรก็ตามต้องรอให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนดูก่อนนะคะว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นเซลล์เงินกู้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นในทุนเลย
หากเป็นเซลล์ปล่อยเงินกู้จริงถือว่าเป็นเรื่องที่หนักมากสำหรับคนกู้
ส่วนพรบเกี่ยวกับเงินกู้และการทวงถามหนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนค่ะ
ว่าสาเหตุการที่เอากาวมาหยอดในกุญแจครั้งนี้

เกิดมาจากเรื่องหนี้สินเงินกู้จริงหรือเปล่า
หรือคนในบ้านไปมีปัญหากับใครมาค่ะ